ในปีนี้วัยจะเข้าสามสิบหกปีที่เขาสนิทกับตำรวจหลายส่วนหลายนาย
อายุน้อยเท่านี้ประสบความสำเร็จจริงตำแหน่งกำนัน

ธุรกิจที่กำนันนกมีมีอะไรบ้างนะคะ

บริษัทของกำนันนก

ค่ะ เอาบริษัทนะนี่นะ

เข้าไปถึงเนี่ยมีสระว่ายน้ำ

มีโรงเก็บรถจักรที่ใช้ในธุรกิจ
รับเหมาหลายคันอันนี้

รถอะไรก็กองกันอยู่ที่โรงเก็บนี่
โรงเก็บกับโรงจอดรถแบบกระจก

ราคาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท

อาณาจักรขนาดนี้เงินเดือนกำนันหมื่นห้า

งั้นต้องไปดูธุรกิจอย่างที่บอกว่า

หมู่หนึ่งบ้านตากล้องมาก่อนเป็น

หมู่หนึ่งบ้านตากล้องเนี่ยสิบสามกุมภาพันธ์

เขาก็เลยลงสมัครกำนันแล้วได้รับเลือกเป็นกำนันนก

แล้วก็ได้เป็นกำนันนกจนถึงปัจจุบันนี้เลย

ได้ข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า

ถือหุ้นร่วมกับญาติในสองบริษัทนะคะ

บริษัทปรวีกระหนกเกาะสร้าง
จำกัด ถือหุ้นใหญ่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์

ที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย

รายได้รวมคือ แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท

บริษัทปพัฒนารุ่งโรศเกาะสร้างจำกัด

ผลกำไรตกอยู่ที่ปีละประมาณ

พันแปดร้อยสิบเจ็ด ล้านบวก แปดร้อยยี่สิบสอง ล้าน

เขาเป็นที่รู้จักกันในวงการรับเหมาก่อสร้าง

ก่อนที่กำนันนกจะมาสืบทอดตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านต่อจากพ่อ

ไม่ว่าจะเป็นวงการรับเหมาก่อสร้าง

นักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติเอ่ย
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกไปตั้งแต่ต้นมีแท้งยางมาต่อยเป็นของตัวเองอะค่ะ
ซึ่งการจะมีแท้งยางมะตอยได้เนี่ยไม่ใช่ว่ารับเหมาที่ไหนก็มีได้นะคะ
ธุรกิจรับเหมาของกำนันนกจะต้องทำสัญญากับภาครัฐในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลคืออบตเทศบาลแล้วก็ในพื้นที่
ไม่สามารถทำคู่สัญญากับเอกชนได้แปลว่ามีการทำสัญญากับภาครัฐจนมีแท้งยางมะตอยเป็นของตัวเอง
เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าก็เลยไม่แปลกหรือเปล่า
ที่กำนันนกเนี่ยเขาจะต้องไปสารสัมพันธ์กับหน่วยงานที่ดูแลท้องถนน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือตำรวจทางหลวงที่จะให้ช่วยอำนวยความสะดวก
เลยมีการนัดพบดื่มคุยกินข้าวสังสรรค์กันที่บริษัทที่เกิดเหตุทุกเดือน
คือการเป็นผู้นำชุมชนอย่างกำนันผู้ใหญ่บ้านก็
ก็ทำมาหากินก็ทำธุรกิจทำอะไรต่างนานาทำเลือกสวนไล่นาอะไรได้นั่นแหละ
เพียงแต่ว่าถ้าคุณเอาตำแหน่งหน้าที่เนี่ย
ไปหาผลประโยชน์ให้กับธุรกิจกิจการของตัวเองตรงนี้
โดยเฉพาะการแบบ โอ้โหไปเรื่องสวยเรื่องสินบนพวกนี้
อันนี้มันไม่ได้ไง แต่ต้องไปรอฟังก่อนนะ ใช่ค่ะ
ในการขยายผลนะณขณะนี้มีแค่เรื่องของสารวัตรสิว
ใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอแหละเพราะว่าบิ๊กโจ๊กสอบปากคำตำรวจทุกนาย
ที่ไปกินเลี้ยงใช่ไหมคะก็น่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้น